เรื่องของขนมจีบกันหน่อยจำได้หรือเปล่าครับ

แม่ค้าเร่คนหนึ่งก็ปั่นจักรยานไปขาย
ในพื้นที่สมุทรปราการก็มีคนซื้อกินไป
ท้องร่วงท้องเสียไปสิบยี่สิบคน
แล้วมีหนึ่งคนหนักถึงขั้นกับเสียชีวิต
มีการเก็บตัวอย่างของขนมจีบไปตรวจสอบ
สุดท้ายปรากฏว่าไปพบเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนในขนมจีบ
คนที่กินเข้าไปจะมีอาการท้องเสียคลื่นไส้
แล้วหนักสุดถึงขั้นกับเสียชีวิตได้นะครับ

ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
ป่วยด้วยอาการท้องร่วงท้องเสียอย่างหนักเลย

เนื่องจากว่าพากันไปซื้อขนมจีบจากแม่ค้าเร่ไปกิน
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดสมุทรประการครับ
ออกมาเปิดเผยผลการตรวจนะฮะขนมจีบ
จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่นำตัวอย่างขนมจีบ
ที่ผู้ป่วยรายหนึ่งกินเข้าไป
แล้วก็มีอีกสิบคนที่ซื้อกินเข้าไป
เอาไปเปรียบเทียบกันวิเคราะห์กันทางระบาดวิทยา
ก็หมายความว่าเอาขนมจีบของคนที่เสียชีวิต
กับคนที่ท้องร่วงเนี่ยไปตรวจสอบนะฮะ
ผลเบื้องต้นออกมาแล้วก็มีการไปพบเชื้อแบคทีเรีย
ก็ในขนมจีบเนี่ยฮะทำให้เกิดอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนแล้วร่างกายก็จะอ่อนเพลียนะถ้า
เสียน้ำในร่างกายมากอาจจะช็อกถึงขั้นกับเสียชีวิตได้นะฮะเชื้อแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยสามารถมาได้หลายทาง
เพราะถือเป็นเชื้อโรคที่ปนเปื้อนในอาหาร
หรือเกิดจากการเก็บอาหารไว้นานเกินไป
ขนมจีบเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่เสียง่ายอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีการทำไว้ทิ้งไว้ข้ามคืน
มีโอกาสที่ขนมจีบจะเสียได้ก็มีมาก
ส่วนที่เป็นขนมจีบไส้หมูหรือไส้เนื้อไก่ยังไม่สามารถระบุได้
ผลการสรุปทั้งหมดอีกครั้งเนื่องจากว่ามีตัวอย่างทั้งหมดในสิบกว่าสิบกว่าตัวอย่างที่ยังไม่สามารถตรวจสอบได้หมดเลยต้องรอก่อนแต่เบื้องต้นพบแล้วว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนจริงๆ
ก็เป็นสาเหตุทำให้ชาวบ้านท้องเสียแล้วก็เสียชีวิตด้วย
คือบ้านเราอากาศร้อนยิ่งที่ผ่านมาช่วงหน้าร้อน
ต้องระมัดระวังมากเรื่องของอาหารการกินนะคะ